ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับสนุนโดย Royal House สร้างบ้าน
ด้วยสมอง เอ แอนด์ ดับเบิลยู Restaurant สวัสดีค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้าวันนี้ต่อเนื่องจากเมื่อวานที่ให้สัญญาไว้ว่าเราจะมาคุยกันต่อกับหนังสืออีกสองเล่ม
ซึ่งมินว่าน่าจะเป็นช่วงที่คุณชูวิทย์เนี่ยมีบทบาทค่อนข้างเยอะนะกับ ประเทศไทย ครับครับ
เป็นที่ รู้จักมากขึ้นไปอีก ด้วยคือครับ
คืออย่างนี้ครับคุณมิ้นครับ ผมเนี่ยเข้าการเมืองเนี่ยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับก็สิบกว่าปีแล้วล่ะ ค่ะ
ช่วงนั้นผมพอลงผู้ว่ากทมได้คะแนนเสียงสามแสนกว่า อื
ในกรุงเทพนะฮะก็มีหัวหน้าพรรคการเมืองสนใจอยู่หลายพรรคด้วยกัน ค่ะ
ท้ายสุดผมก็ไปตกลงปองชิ้นกับท่านบรรหาร นะครับ อืม
ท่านบรรหารในช่วงนั้นก็มาหาผมนะครับมาชักชวนไปร่วมงานกับพรรคชาติไทยค่ะ
ในขณะนั้นนะฮะ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ก็ให้ผมในตำแหน่งรองหัวหน้าพรรคชาติไทย
ผมก็เข้าไปทำงานในภาคชาติไทยทำกับท่านบรรหาร
ทำวันแรกนะฮะไปประชุมนะฮะท่านบรรหารก็นั่งประชุมแล้วก็มีบรรดาหัวหน้าพรรคอ่า
แล้วรองหัวหน้าพรรคผู้ใหญ่ในพรรคเนี่ยนั่งกันโต๊ะประชุมแล้วครับ
ผมเนี่ยเคยประชุมกับบรรดาพวกเชียร์แขกก็ไปประชุมกับพวกพรรคการเมืองนะครับอ่า
ท่านบรรหารก็มาทันทีนะครับนั่นสมัยก่อนท่านก็ใช้ดินสอนะครับ
จดบันทึกบันทึกนะครับผมก็สงสัยครับเอ๊ะทำไมชั้นที่สอง
สงสัยไม่มีปากกาเราก็อยากจะเอาใจหัวหน้าพรรคเรานะครับ
เราก็ไปกวักมือเรียกเด็กครับเฮ้ยน้องเอาปากกามาให้หัวหน้าหน่อย
หัวหน้าไม่มีปากกาใช้ ไอ้ข้างๆก็สะกิด
หัวหน้าไม่ใช้ปากกาหัวหน้าใช้แต่ดินสอเอา ทำไมล่ะ อ๋อ
ดินสอมันลบง่ายเขียนแล้วมันลบออกนะครับ
นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมเรียนรู้ในทางการเมือง
คุณมินเนี่ยท่านผู้ชมเพราะอะไรครับการเมืองต้องไม่ทิ้งร่องรอย นะครับ
เขียนอะไรไว้เนี่ยมันต้องลบออกได้นะครับ
เพราะฉะนั้นมันต้องเข้ากับสถานการณ์ในเรื่องที่ผมพูดเนี่ยนะฮะ
ตอนนั้นผมทำอยู่กับพักการเมืองกับพรรคชาติไทยก็อยู่หลายปีครับ
ประมาณสักประมาณสัก สามปีได้นะครับ
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นั้นมีการเลือกตั้งทั่วไป
ผมก็ ไปหาเสียงให้พรรคชาติไทยนะครับ ค่ะ
จำท่านี้ได้ไหมครับท่าที่ผมถือค้อนนะฮะ นะครับ อ่า
ไม่เกรงกลัวอิทธิพลปราบคนโกงนะครับ
แยกสามแยกในประเทศไทยในกรุงเทพนะถูกผมยึดหมดแล้วครับ

กรุงเทพได้คะแนนเสียงมาถึงเกือบสามแสนคะแนน

พักชาติไทยโดยปกติในกรุงเทพได้
เจ็ดพัน เจ็ดพัน เยอะสุด นะครับ เจ็ดพันก็จะเป็น อันดับ ท้ายๆหน่อย

ปัจจุบันไม่ใช่ปัจจุบันเมื่อปีสี่แปดพอผมลง

แล้วผมยังดันอีกคนนึงได้ขึ้นมาเป็นคนที่เจ็ด
ก็เข้าไปสร้างสีสันในสภาคุณมิ้นครับ

เรื่องนั้นตอนนั้นท่าน ทักษิณ

เพราะว่าพรรคไทยรักไทย

สังกัดพรรคชาติไทยไม่ครบ เก้าสิบ วัน

ชีวิตชูวิทย์นี่มันขึ้นครบทุกศาลเลยครับศาลอาญาศาล แพ่งศาล เยาวชนครอบครัวนะครับ
ทุกสารศาลรัชดาจนกระทั่งศาลรัฐธรรมนูญผมยังไปขึ้นเลยครับ
ดังนั้นตอนนั้นผมก็ถูกปลดออกนะครับพอปลดออกผมก็คิดว่าแหมอ่า
ช่างโชคร้ายจริงๆถูกปลดออกนะครับปลดออกเดือนมกรา
ฉะไหนได้เดือนกุมภายุบสภา นะครับ
ก็มีคดีเรื่องนั้นไงครับถ้าจำไม่ได้ไหมเรื่อง หุ้นเทมาเซก นะครับ ค่ะ
ทักษิณก็ยุบสภาครับพอยุบสภาเสร็จปรากฏว่ามาเลือกตั้งใหม่ก็
จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คือท่านพลเอกสนธิบุญยรัตกลิน ปฏิวัติ นะครับ ค่ะ
ช่วงนั้นก็ก็เราก็ตกงานอีกนะครับต่อมาผมก็ลงเลือกตั้งในสมัยผู้ว่ากทมภาคสอง
ก็คือครั้งที่สองก็ได้คะแนนอีก สามแสนกว่านะครับจนกระทั่งปีห้าสี่นั้นมีการเลือกตั้งทั่วไป

ตอนนั้นก็เป็นการต่อสู้กันระหว่างสองพรรคใหญ่แล้วครับสู้กันไปสู้กันมาผมก็บอกว่า
เอาละนะผมขอตั้งพรรคชื่อพรรครักประเทศไทย พูดให้เรื่องการจัดตั้งพรรคนิดนึงคือ
มันเป็นการเรื่องง่ายคนไม่เข้าใจว่าจะตั้งพรรคยากจริงๆไม่ยากนะครับ
ถูกจังถูกกว่าค่าโฆษณาอีก ถูกต้องครับ สามหมื่น บาทไปหนักเอาค่าถ่ายเอกสาร
คนมีความคิดเห็นตรงกันก็สามารถไปจัดตั้งพรรคการเมืองได้
อันนี้คือรัฐธรรมนูญฉบับเก่านะครับ ครับ อ่าค่ะ
ผมก็จะตั้งพรรคชื่อพรรครักประเทศไทย
และผมก็บอกว่าผมจะนำประเทศไทยเนี่ยไม่ให้หลงทิศ
ผมใช้หมาครับอ่าตัวนี้แหละครับ
หมาตัวนี้ชื่อโมโตโมโตเป็นพันธุ์บูเทอเรีย ค่ะ
หมาเนี่ยธรรมดามันไม่ดุหรอกครับ
แต่พันธุ์ตัวที่ผมได้มาตัวนี้ผมเลี้ยงมาแต่เด็กนะครับ
มันดุมากครับมันไม่เห่ามันกัดเลยครับ
แม่บ้านผมโดนกัดไม่รู้กี่คนนะครับ
แม้กระทั่งคนที่ให้อาหารมันมันยังกัดเลย
แปลกหน้า คือหมายความว่าอยู่ๆไปให้อาหารมันเนี่ย อ๋อ
มันไม่รับ นะครับมันรับอาหาร มันรับอาหารจากผมคนเดียว มันไม่ เอา คือถ้าเป็นคนที่คุ้นเคย เอา
นี่คือเรื่องจริงครับ นี่ไปได้มาจากไหนคะเนี่ย?
นี่ผมก็ซื้อใน ในเน็ตนะครับ
ก็คือซื้อมาปกติ แต่คือเลี้ยงใกล้ชิดตลอด ครับซื้อมาปกติ
ครับซื้อมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เอามาเลี้ยงตั้งแต่เด็กนะครับ
คนที่ไปให้อาหารมันเนี่ยมันมองหน้านะครับ
มันไม่รับพอเผลอปุ๊บมันกลับเลย นะครับ

ผมก็เลยมองดูเอ๊ะหมาตัวนี้มันแปลก

มันไม่กินคนอื่นก็แสดงว่าเมื่อเรามาเปรียบเทียบนะครับ
ก็เปรียบเทียบได้กับประชาชนนะครับ
พรรคหัวหน้าคนเป็น นักการเมืองเนี่ย
เมื่อผมคิดได้อย่างนั้นเนี่ยผมก็มาตั้งสโลแกนว่านะครับ
หมาเนี่ยมันซื่อสัตย์กว่า
ประชาชนเนี่ยจะต้องไว้วางใจนักการเมืองได้
นักการเมืองจะต้องไม่โกงไม่กินนะครับ
เปรียบเทียบกับหมาเฝ้าบ้านให้

พักก่อนครู่นึงนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูต่อว่า
แล้วการเมืองแบบหมาหมาต้องทำยังไงต่อ ชูวิทย์ตีแสกหน้า ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับสนุนโดยนิสสัน
วาร่าคิงแคปคู่หูเท่าแก่

ได้ที่มาแล้วว่ามองไปที่หมาแล้วรู้สึกว่ามันซื่อสัตย์
คือหมายถึงว่านักการเมืองควรจะเป็นแบบหมาเหรอคะ?
ก็ควรที่จะเป็นแบบหมาครับก็คือเฝ้าบ้าน
อันนี้ความหมายดีใช่ไหมคะ ครับก็ความหมายก็แล้วแต่
ครับคือ ถ้าผมเปรียบเทียบเนี่ย
ถ้าให้ผมเปรียบเทียบผมเป็นหมาผมไม่รังเกียจหรอกครับ
ผมผมเป็นคนรักหมา นะครับพอรักหมาแล้วผมก็บอกว่าหมาเนี่ยมันซื่อสัตย์อืม
กินอาหารแล้วบอกว่าจะไม่เห่านะครับให้คนขโมยขึ้นบ้านเลย
โจรอะไรกินอาหารแล้วมันไม่เห่ามันไม่มี
เพราะฉะนั้นความหมายของหมาเนี่ยคือความซื่อสัตว
ซึ่งเราใช้ กับการเมือง ดังนั้นถึงบอกว่า อืม
การเมืองแบบหมาหมานี่ก็คือผมเนี่ยจะเป็นเหมือนหมาล่ะครับ
ผมจับมือผมไม่จับมือกับคน ไม่จั บมือกับเพื่อนนักการเมืองด้วยกัน
แต่ผมจับมือกับหมา อันนี้ก็เป็นโปสเตอร์เก่าๆนะครับ
ที่ในช่วงนั้นเบอร์ห้านะครับตรงไปตรงมาอะไรต่าง
ก็จะไปทำข่าวนะครับและโดยเฉพาะเนี่ย
คนอาจจะไม่เข้าใจผมมีภาคภาษาอังกฤษด้วยนะครับ
คนก็งงครับเอ๊ะฝรั่งมันจะลงคะแนนเสียงได้เหรอชูวิทย์มันบ้าไปแล้ว
ชูวิทย์ งงแต่ อันนี้คนไม่เข้าใจผมทำเฉพาะย่านสุขุมวิทนะครับ ทำทำไ ม
แล้วก็ย่านที่มี การศึกษาเช่นมหาวิทยาลัยนะครับ
ทำเพราะอะไรครับเพราะว่าผมรู้ว่าถ้าอย่างเงี้ยอ่านแล้วเนี่ย
ฝรั่งมันอ่านเข้าใจแต่จะพิมพ์เป็นภาษาไทยเนี่ยฝรั่งมันอ่านไม่เข้าใจ อื
ฝรั่งนี้ก็มีความหมายถึงสื่อต่างชาติ นะครับ ค่ะ
เมื่อสื่อต่างชาติมาสัมภาษณ์ผมก็จะเข้าใจดีว่าผมหมายถึงว่าอะไร
แค่ผมเสียค่าโปสเตอร์ไปไม่กี่ร้อยแผ่นแผ่นหนึ่งก็ร้อยแปดสิบบาทในสมัยก่อน
แล้วก็ท้ายสุดนะครับ ผมได้คะแนนเนี่ยเกือบล้านเสียง นะครับ ค่ะ
โดยที่ผมใช้รถนะฮะใช้รถบัสนี่แหละครับวันละหมื่นเหมาไป
บางทีก็ไปขอนแก่นนะครับผมใช้ระยะเวลาการเดินทางทั่วประเทศแล้วครับ
ไปเชียงใหม่ทางเหนือไปพิษณุโลกแล้วก็ไปที่ใต้ไปถึงปัตตานี
ไปถึงที่ไหนก็แล้วแต่ที่เขาไม่กล้าไปผมก็ลงไปนะครับ
ท้ายสุดวันนั้น คะแนนเสียงออกมาผมก็ไม่เชื่อสายตานะครับ
แล้วก็คนทั่วไปก็ผิดคาดนะคิดว่าผมได้
ก็ได้สักหนึ่งที่สองที่ปรากฏว่าผมได้ถึงสี่ที่ นะครับอืม
คะแนนได้ล้านหนึ่งเป็นอันดับสี่ครับอันดับ แรกก็คือพรรค ค่ะ
รู้สึกว่าเป็นพักเพื่อไทยพักประชาธิปัตย์แล้วก็พักภูมิใจไทย
แล้วก็เป็นพักผมนอกนั้นเนี่ยจะต่ำกว่าสี่แสน
หลังจากนั้นผมก็เข้าไปในสภาอีกแล้วครับคุณมิ้นนะฮะ
ผมก็สร้างสีสันโดยที่ผมใช้คลิปมาประกอบการบรรยายเป็นคนแรก

ลอดเลย คลิปลงคลิปหลุดอะไรในสภาก็เต็มไป หมดนะครับ ในในช่วงนั้น ผม
ก็เอานี่แหละครับไอ้ไอ้ไอ้กล้อง ปากกาบ้างกล้องกระดุมบ้างให้ลูกน้องเข้าไปถ่ายตามบ่อน นะครับ ปากกา
เป็นที่ฮือฮาครับเข้าไปในบ่อนนั้นถ่ายออกมาบ่อนที่ดังที่สุดที่โดนผมก็คือบ่อนที่รัชดานะครับ
ซึ่งเบื้องหลังนั้นก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ
ก็จนถึงขนาดมีการย้ายผบตร นะครับโดยท่านวิเชียรพจน์โพสีช่วงนั้นเป็นผบตรถูกย้ายนะครับ อืม
แล้วท่านเพียวพันธ์ก็ขึ้นมานะครับก็ท้ายสุดก็ล่าสุดนี้ก็ยังไม่มีการเลือกตั้งใช่ไหมคุณมิ้น
ยังค่ะยังแต่เห็นว่าใกล้แล้วใกล้แล้วครับครับเราก็
เราก็จบเล่มนี้ก็คือการเมืองแบบหมาหมาซึ่งเล่าบรรยายในช่วงที่ผมหาเสียงต้องไปไหนมาไหนทำอะไรบ้างนะครับ
สนุกครับนะครับผมไปเจอตัวตัวขอโทษนะเป็นตัวเหี้ยนะครับแต่ว่าทางอีสานเนี่ยเขาเรียกตัวแลนนะครับอ่าอ๋อ
มันมีคือมันเป็นวงเดียวกันแต่มันจะมีความแตกต่าง
ต่างกันนะฮะเอาไปกินได้นะฮะผมไปเจอที่ที่รู้สึกว่าที่อุดรที่ตลาดเวลาผมไปเดินหาเสียง
ผมก็จะบอกว่าเฮ้ยมึงจะเข้าไปในสภานะแล้วเข้าไปในสภาไปโกงกินนะให้เขาเรียกไปอย่างนี้ไม่ได้
ก็คือมันเป็นคนก็บอกว่าแหมชูวิทย์มันสร้างแต่สีสัน คือผมถามหน่อยเถอะครับ ผมจะพูดอะไรได้เยอะ
ช่วงหาเสียงเนี่ยผมพูดไปเนี่ยกล้องก็ยกลงแล้วถ้าพูดเกินนาทีนึงใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมก็ต้องสร้างสีสันเพื่อจะไปอยู่หน้าหนึ่ง นะครับอืม
ช่วงนั้นน่ะมือถือข่าวก็ยังไม่ได้ฮิตเท่า ไหร่นะครับทุกอย่างมันก็ต้องอยู่ในหนังสือพิมพ์นะครับในทีวี นะครับ ยังเลยค่ะอืม
เวลาเดินหาเสียงเนี่ยผมถามหน่อยสิครับผมจะเอาบัตรไปให้เขาได้ไหมครับ

เอาบัตรไปให้เขาเขาดูอ่าเสร็จพอชูวิทย์เดินไปก็โยนทิ้งไป ผมก็เลยใช้บัตรเนี่ยเวลาเดินหาเสียงผมก็จะขอให้เฮงเฮงขอให้ร่ำให้รวยมีลูกก็เก่งมีเมียก็รัก มีผัวก็ไม่ทิ้งแทงหวยก็ขอให้ถูก ทุกคนเก็บใส่กระเป๋าหมดครับ

ใช่ครับไปเดินตลาดผมก็บอกขอให้ขายดิบขายดีขอให้ร่ำขอให้รวยขอแทงหวยก็ขอให้ถูกเท่านั้นแหละครับเก็บหมดแล้วครับบัตรผมได้เก็บหมดไม่มีใครทิ้งเลยครับ
มีใครเดินมาบอกไหมคะว่าเนี่ยงวดที่แล้วไม่ถูก

ฉะนั้นเนี่ยก็เป็นหลักการฮะที่ผม

อันนี้ผมก็พูดถึงเรื่องหมาโดยโดยหลายเรื่องนะฮะเกี่ยวกับเรื่องหมานะฮะผมพูดว่าคนกับหมาต่างกันที่ตรงไหนพูดไม่ได้นั่นแหละมันคือหมาไม่กรอกไม่โกหกหลอกลวงปวงประชาลักษณ์ของหมาแสนซื่อนั่นคือนายนะครับนายผมก็คือประชาชน
แล้วโมโตโมโต้ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
เออมันมีชีวิตที่ที่รันทดครับ
คุณมินครับ มันไม่ได้ จบแบบสวยงามนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นหมาที่ดุแล้วมันไม่กินของคนอื่นผมก็ต้องคอยให้มันพอไม่ให้มันปุ๊บมันก็จะเหงานะครับช่วงนั้น ผมไปสภามันก็จะไม่ได้อยู่ในตัวคนเดียวจนกระทั่งเขาต้องเอามันขังไว้เพราะมันจะดุมาก มันดุผิดปกื ติ รันทดเลยเหรอคะอ๋ออ ม
คือถ้ายิ่งไม่ได้เล่นกันไม่ได้เจอมันก็จะยิ่งเครียดและยิ่งดุขึ้นไปอีก

ท้ายสุดผมก็ให้คนขับรถผมนั้นเอาไปอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ
พอไปอยู่ที่อุทัยธานีแทนที่มันจะมันจะดีขึ้นมันก็ไปกัดคนเข้าอีก นะครับ เอ้า
ก็เลยมีคนเนี่ยเอาไม้ไปตีมันตายนะครับ

ตายที่จังหวัดอุทัยธานีแล้วก็เอาไปฝังไว้
นี่ผมเศร้ามากพูดไปจะร้องไห้ไปนะคุณมิ้น

หมาที่ทำให้ผมเข้าได้ไปในสภาครับ โถ

อย่างน้อยก็ยังทิ้งแบบว่า ภาพความทรงจำไว้
อย่างน้อยคนก็ได้รู้จักโมโตโมโต้ว่า
จริงๆหน้าตามันก็ดูใจดีนะคุณชูวิทย์เนาะ

ครับมันไม่เห่าครับมันกัดเลยครับ
โบราณก็ถึงบอกไงหมาเห่ามันไม่กัด

ครับ อันนี้ก็มาถึงเล่มสุดท้าย
ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็คงวางตลาดแล้วนะฮะ อืม

ก็เป็นช่วงเวลาที่ผมใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำนะครับ

ต่างกันไหมคุณชูวิทย์ระหว่างคำสารภาพบาป

เพราะว่าอันนี้ก็คือเขียนถึงตอนที่อยู่ในคุก
อันนี้ก็เขียนถึงตอนที่อยู่ในคุก

ผมผมตั้ง ป้อมยังไงผมสร้างไง อ
ผมไปเมืองนอกหาว่าผมหลบเข้ามายังไงนะครับ
ผมไปออสเตรเลียในช่วงนั้นที่ผมโดนหมายจับนะครับ

ผมไปที่โกโค้ดนะครับประเทศ ออสเตรเลียอ๋อ

ตอนนั้นกำลังจะวางแผนจะซื้อโรงแรมแมริออทที่โกลโคสนะครับ
ก็ไปแล้วเสร็จแล้วมีคนโทรมาบอกว่าผมโดนหมายจับ

ตรงนี้ที่ผมเล่าให้ฟังว่าชุดนี้เห็นไหมครับ

คดีดังคดีหนึ่งนะครับ
ซึ่งเป็นลูกนักการเมืองนะครับ
ที่มีเรื่องยิงกันกับยิงตำรวจตาย

คงจะท่านท่านผู้ชมคงจะจำได้นะฮะ

เพราะชุดอย่างนี้จะใส่ตอนไปศาล

เมื่อไปสารก็ต้องตีตวนนะครับ

แล้วก็แล้วก็มีมีมีผ้าด้วยนะ
อันนั้นสีขาวนี่คือผ้าเหรอคะ?
เพราะว่าถ้าเกิดไม่ไม่ดึงไว้เนี่ย

ก็จะต้องใช้เชือกดึงไว้ให้มันตึง

ถ้าไม่ไม่เดินมันจะลากกื้อกากกื้อกากไป นะครับอืม
ในช่วงนั้นเนี่ยก็พอสมควรแล้วครับ
อยู่เดือนเดียวไม่มีปัญหามากนะครับ อืม
แล้วตอนช่วงนี้ชุดยังเป็นชุด

ก็ก็อันนี้อันนี้ผมเป็นนักโทษเด็ดขาด
ผมก็ไม่ต้องออกศาลนี่ฮะ อ๋อ

อันนี้ผมต้องไปสารเพราะว่าคดีมันยังไม่สิ้นสุด

ก็ถึงบอกว่าคุกตารางนี่ก็ติดมาเยอะแล้วครับ
ในหนังสือเล่มนี้ ก็ พูดถึงเรื่องของ คดีบาเบีย

คือเมื่อผมสู้ไป สิบสอง สิบสาม ปีเนี่ยคุณมิ้นครับ
เรื่องนี้ผมก็ไม่เคยเล่าให้ใครฟังนะฮะ อืม
ผมก็เล่าในรายการนี้แหละครับรายการ
ตีแสกหน้าของผมเนี่ยก็บางทีก็ต้องตีตัวเองนะครับ นะครับ

เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เอ่อ แหม สิบหก ปีแล้วนะ
ตอนนั้นเงินห้าร้อยล้านนี่มันก็ไม่ใช่เงินน้อย
บริษัทอสังหาริมทรัพย์ใหญ่ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่เกิดเลยครับ
ในช่วงนั้นผมซื้อห้าร้อยล้านมาเนี่ยเป็นที่ใจกลางเมืองมีอนาคต
ผมเป็นพ่อค้าผมก็หวังว่าเออที่แปลงนี้จะเอามาพัฒนาเป็นศูนย์การค้าเป็นโรงแรมนะครับหลังจากที่ผมล้างมือในอ่างทองคำแล้วผมก็จะมาสร้างอันนี้นะครับ

ก็มีผู้เช่ามาแล้วครับติดมานะฮะ

ก็คิดว่าเป็นแบงค์จะไปไล่ยังไง

ผมซื้อมาตารางวาละ สองแสน บาทนะฮะ สองพันห้าร้อย ค่ะ
วาก็ตกเป็นเงินห้าร้อยล้านนะครับ
เมื่อผมจ่ายสตางค์ไปผมก็ต้องมีความกดดัน
เพราะอะไรครับ เพราะผมไม่ใช่ใช้เงินสด อืม
ผมกู้ธนาคารมาก็แสดงว่า ผมต้องจ่ายดอกนะครับ อืม
จ่ายดอกเนี่ยก็มีความกดดันว่าผมต้องเร่งไปทำ
เร่งไล่ ผู้เช่าทั้งหลายออกไปผลักดันออกไปนะครับ
ทีนี้กระบวนการทางศาลเนี่ยก็ต้องเข้าใจว่า
กระบวนการทางกฎหมายนั้นใช้เวลา นะครับ ค่ะ
เขาก็ต้องการถ่วงเวลาก็พูดง่ายว่ายิ่งนานยิ่งดีนะครับ
ยิ่งอยู่นานเขาก็เก็บเงินได้นะครับ
ช่วงนั้นเนี่ยร้านต่างๆเนี่ยก็ขายเบียร์
วันหนึ่งคุณมิ้นตกใจขายวันหนึ่งห้าหมื่นแสนหนึ่ง
เนี่ยเคาน์เตอร์เบียร์นี่แหละ นะ โอ้
เข้าเตอร์เบียนเนี่ยขายขวดหนึ่งแปดสิบร้อยหนึ่งเนี่ยแหละครับ
ขายวันหนึ่งละสามสี่หมื่นดังนั้นเนี่ยรายได้ก็ดี
ยิ่งนานเขาก็ยิ่งยิ่งได้ นะครับเขาก็ยิ่งได้อะ
คนบอกทำไมผมไม่คุยคุณเชื่อไหมครับ
ใครจะไม่คุยมันต้องคุยสิครับคุยแล้วเขาไม่ไปต่างหาก
เอาละครับดำเนินการต่อมาก็คิดผิดครับ
ผมคิดผิดผมทำความผิดนะครับผมพลาดไปนะครับ
เพราะความกดดันของผมนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยโง่ก็ว่าได้นะครับ อืม
เพราะว่าผมเนี่ย ใจร้อนว่าได้นะครับ
แต่เพราะว่ามันมีเงินดอกเบี้ยไล่ตามผมอยู่
ถ้าผมทำไม่ดีท่านผู้ชมครับผมก็ต้องล้มละลาย

เพื่อทำที่แปลงนี้ให้เกิดขึ้นมา
เพื่อที่จะต้องมามันคืนทุนด้วยแหละเพราะว่า เพื่อจะคืนทุน
เพื่อจะเอาเงินไปคืนแบงค์เพื่อจะ จ่ายดอกนะครับ อืม
ยกตัวอย่างง่ายๆถ้าท่านผู้ชมมีบ้านสักหลังหนึ่งนะครับ
เมื่อเช่าเมื่อเมื่อซื้อแล้วเนี่ยก็อยากจะเข้าไปอยู่
เมื่อ เข้าไปอยู่ไม่ได้ปรากฏว่ามีคนเก่าอยู่นะครับ ค่ะ
ไล่ก็ไม่ออกแถมเราต้องเป็นคนจ่ายดอกเบี้ย
มันก็ไม่ถูกค่าเช่าเราก็ไม่ได้ก็อย่างนั้นแหละครับ
ท้ายสุดแล้วดำเนินการต่อมาผมก็สู้ต่อมาตลอดสิบกว่าปีนะครับ
สู้ไปตามด้วยวิถีทางกฎหมายผมถึงบอกว่า
สู้ด้วยกฎหมายเนี่ยดีที่สุด ท้ายสุดผมรู้ว่าผมต้องแพ้นะครับ ค่ะ
ผมต้องติดคุกติดตารางนะครับผมก็ต้องสารภาพแล้วครับ
คนจะบอกว่าชูวิทย์เพิ่งมาสารภาพก็ยอมรับครับ
เพราะไม่ใช่ไม่ยอมรับแต่กระบวนการต่อสู้นั้น
มันก็ต้องสู้เต็มที่เสียก่อนนะครับ
สู้แล้วรู้ว่าตัวเองเนี่ยไม่รอดแน่นอนผมก็ต้องยอมรับผิด
สารภาพแล้วครับนะครับสารภาพคือสิ่งที่ดีที่สุดท้ายสุดแล้ว
ต้องบอกคุณมิ้นว่าหลังจากผมสารภาพแล้วจะเป็นยังไง
อยากรู้เลยทิ้งท้ายไว้เบรกหน้า
เดี๋ยวกลับมาฟังกันว่าสารภาพแล้วมันเป็นยังไงกันต่อ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวน ชูวิทย์ตีแสก

ตอนสารอุทธรณ์ท่านลงผมห้าปีนะครับเต็มแม็กซ์

เราก็ต้องปรับกลยุทธ์เราก็ต้องยอมรับ
เมื่อยอมรับสารภาพเนี่ยแล้วก็พูดความจริงให้ศาลฟังว่า
ผมมีความกดดันผมยอมรับผมทำผิด

ครับรับสารภาพนะฮะสองปีคนก็ไม่เข้าใจแล้วครับ
คิดว่าผมเอ๊ะมาสารภาพเอาชั้นดีกาเนี่ยได้ยังไง
มันต้องสารภาพอะไรมาตั้งแต่ก่อนที่คำตัดสินชั้นต้น

ซึ่งจริงเนี่ยเรียนให้ทราบอย่างนี้ครับ
ผมเนี่ยไปปรึกษาผู้รู้ทางกฎหมาย
ซึ่งเป็นอาจารย์ผมอายุตอนนี้ก็จะแปดสิบแล้วครับ นะครับ ค่ะ

สารภาพเมื่อไหร่สารภาพได้ทั้งนั้นฮะ
คนเราทำผิดจะสารภาพเมื่อไหร่มันสารภาพได้
เมื่อสารภาพแล้วแถลงให้กับศาล
ศาลท่านจะพิจารณาหรือไม่นั่นเป็นเรื่องของศาลท่านนะ
ผมก็ยื่นสารท่านรับแต่ว่ารับเรื่องไว้เฉย
ยังไม่ได้บอกว่ารับพิจารณาไหมแล้วก็ขยับไปสามเดือน
ก็มาตกเอาวันที่ ยี่สิบหก มกรานะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คือปีที่แล้ว

เพราะว่าการสารภาพนั้นต้องมีตั้งแต่ชั้นต้น
แต่คำสารภาพของผมนั้นเป็นประโยชน์
เมื่อเป็นประโยชน์ก็มีผลให้ลดโทษ ค่ะ
ก็แสดงว่าผลลัพธ์มันก็เหมือนกันถูกไหมครับนะครับ
เมื่อเอาคำสารภาพผมไปให้พิจารณาและลดโทษผมนั่น
ก็คือหัวใจหลักที่ผมต้องการก็คือลดมาเหลือสองปี
ผมก็ไปใช้ใช้กรรมครับคุณมินครับ
ชดใช้กรรมในคุกในเรือนจำ
สิ่งต่างที่ผมได้เขียนไว้เนี่ย
ผมก็บอกยืนยันหลายครั้งแล้วว่าเป็นประโยชน์

คุกมันจะให้มีแต่เรื่องที่ดีเรื่องที่ถูกต้อง
เรื่องที่สะอาดมันคงเป็นไปไม่ได้ นะครับอืม
เพราะคุกนั้นเป็นแหล่งรวมดาวโจรดาวร้ายทั้งหลาย

แค่ผมก้มเก็บของก็ขึ้นมาของหายแล้วหรอครับ
ไวขนาดนั้นนะครับจริงๆครับฮะ

คุณมิ้นคุณมิ้นก้มลงเก็บอะไรตกไปเนี่ย ปั๊บ หยิบนะฮะ อ่าสมมติ หยิบ

เพราะว่าในคุกเนี่ยมันเป็นแหล่งรวมดาวโจรดาวร้ายนะครับ

เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ต้องรวดเร็ว
จะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังนะครับ

กางเกงในก็เอาเหรอคะ แล้วไปตามหาได้ไหม หมดแล้วครับ
ตามที่ไหนแล้วครับจะไปเปิดดูของใคร

เพราะฉะนั้นเหมือนกับกลับไปอยู่เด็กประจำ
นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ชีวิตให้เป็นอืม
ในวันนี้ผมก็เขียนไว้ตั้งแต่ต้นแล้วครับว่า

กองงานเป็นยังไงบางคนต้องทำงานนะครับ

ขังซอยนี่ก็คืออ่าห้องขังเล็ก
คือพูดง่ายไปติดคุกของคุกอีกที

นั่นนะ ครับก็คือขังเดี่ยวนั่นแหละครับ คือธรรมเดี่ยวอย่างนั้นเหรอคะอ๋อ

มีความกดดันแล้วก็มีการคุยกันมันก็คลายความ
กดดันได้ถ้าไปขังคุณไว้อยู่คนเดียว

จะทิ้งไว้สักอาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่ง
หรือมากสุดคือ สาม เดือน
ก็นั่นหมายความว่าผู้ที่ทำผิดวินัยไม่ว่าจะมีมือถือ

หรือใช้ยาเสพติดลักลอบเอายาเสพติดเข้ามาหรือทะเลาะวิวาทกัน
กรมราชธรรมก็มีระเบียบแล้วครับว่าจะต้องนำไปขังซอย
ซึ่งสูงสุดได้สามเดือนนะครับหรือว่าจะงดเยี่ยมญาติ

ผู้ที่รับผิดรับจบให้กับเพื่อนนักโทษ
ไม่ว่าคนที่ทำผิดก็บอกเดี๋ยวผมรับเอง
เดี๋ยวกูรับเองกูรับเองกูไปติดให้ขังซอย

พวกนี้คือรับเขาเรียกรับจบนะครับ
เมื่อรับแล้วเนี่ยก็จะต้องไปติดคุก
ฉันก็ตัวเองก็เป็นชั้นเลวมากอยู่แล้ว

เพราะพวกนี้มันก็เลยไม่เดือดร้อน

ชั้นดีมากเนี่ยไปตัดเขาเหลือชั้นเลวมากเนี่ยก็

เพราะออกมานอกคุกต้องไปนอนใต้สะพานลอย

เพราะฉะนั้นอยู่คุกก็ดีกว่าอยู่ข้างนอกคุก

บางคนก็มากระแนะกระแหนผมหา ว่า

โทษตั้งแต่ไม่มีตัวเลขโทษหนัก
เขาให้อยู่แดนห้าสมมุติว่าอยู่แดนห้าเนี่ย คุณวิ่งก็เราจะไปแดนไหนไม่ได้ต้องอยู่แดนห้าเท่านั้น ไม่ได้ก็ต้องอยู่ในแดนตัวเอง ค่ะห้ามออกนอกโซน

นะฮะ นิสัยสันดาน

คนเห็นแก่ตัวมันก็ต้องแสดงความเห็นแก่ตัว

คดียูฟัน เนี่ยคดีหมื่นปีนะครับ อืม
คดีหมื่นปีท่านก็เคยเจอมาแล้วนะครับ

มันมีนักโทษหญิงที่ไปหาหมอ
ที่ โรง พยาบาลนะครับอ๋อที่โรง พยาบาล

จะมีนักโทษจากทุกๆที่ทั่วประเทศนะฮะ
ที่อาการหนักก็จะมานะฮะ
อันนี้ผมก็ยกตัวอย่างของแตนนะครับ
แตนก็คือหญิงสาวอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี

กำลังมีอนาคตที่รุ่งโรจน์นะครับ

มีชีวิตการแต่งงานชีวิตการงานที่ดีนะครับ
แต่พลาดเพราะว่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
โดยที่ตัวเองจะรู้หรือไม่รู้นี่ผมไม่ทราบนะครับ

แล้วแฟนเขาเนี่ย เอายาไปขาย

คือเรื่องยาเสพติดเนี่ย มันปฏิเสธลำบากจริง
พอไปดูแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไปไหนไปด้วยกัน
เขาบอกเขารู้จักอยู่ สามสี่ เดือนนะครับแล้วก็บอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องด้วย
ท้ายสุดสารลงครับนะครับแล้วลงหนักด้วยคือตลอดชีวิต
นะครับอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี การอยู่ตลอดชีวิตนั้นหมายความว่าอย่างนี้คุณมิ้น
หมายความว่าคุณต้องอยู่อย่างต่ำยี่สิบปี
อย่าง ต่ำ ต่อให้ คุณมีอภัยนะครับ คืออย่างนี้ ต่อ ให้แบบลด โทษอภัยโทษเหรอ คะ
ตลอดชีวิตในคุกเขาเรียกว่าไม่มีตัวเลข
มาตลอดชีวิตเพราะมีมีตัวเลขเมื่อมีอภัยคุณจะลดเหลือห้าสิบปี
ตั้งต้นที่ ห้าสิบ ปีคือมีตัวเลขแล้วนะครับ
หลังจากนั้นถ้าเกิดคุณเป็นชั้นดีชั้นเยี่ยมอะไรเนี่ย
คุณก็ได้ลดตามส่วนไปนะครับ
ก็ลดไปหนึ่งในเก้าบ้างหนึ่งในแปดบ้างหนึ่งในเจ็ดบ้างนะฮะ
ลดไปลดมาก็นั่นแหละครับประมาณยี่สิบปีคุณถึงจะได้ออกมา
แล้วตอนนี้ผู้หญิงคนนี้ก็ ก็ยังอยู่ในเรือนจำครับ

อ๋อเพิ่งจะติดนะครับเพิ่งจะติดครับเพิ่งจะติดนะครับ
ซึ่งผมเนี่ยดูรู้เลยถ้าผู้หญิงมาเนี่ย
ถ้าถ้าอายุน้อยคดียาถ้าอายุมากลักทรัพย์
ถ้าอายุมากหน้าตามาห้าสิบกว่าแก่ๆหน่อยลักทรัพย์ คือเป็นแพทเทิร์นเลยเหรอคะ
ไม่ต้องไปเปิดแฟ้มดูอ๋อลักทรัพย์
แต่ถ้าสาวมาคดียาทั้งนั้นนะครับ ครับก็บางคดีก็อาจจะน้อยหน่อยเจ็ดปีแปดปีนะครับ
สูตรมันเป็นอย่างนี้ครับถ้าคดียาเสพติดเนี่ยยี่สิบห้าปี

ถ้าเกิดเป็นโทษตลอดชีวิตอย่างต่ำ
ปีเพราะ ฉะนั้นเรื่องอย่างนี้ผมอยากจะเตือนท่านผู้ชมฮะ อืม

เหตุที่ ดูลำบากเพราะว่าบางครั้งเนี่ย อ่าเราไปอยู่บ้านเขาอ่า ค่ะ
เราไปกินนอนกับเขาหรือว่าเพื่อนชวนไปปาร์ตี้
พอเราเข้าไปมันกำลังเล่นยงเล่นยากันอยู่จู่
ประตูเคาะตำรวจเข้า มา โดนไปด้วยครับ ตำรวจ ลง
แต่การแก้ตัวอย่างอื่นเนี่ยมันก็ต้องแก้อีก
นะครับและการแก้ตัวเรื่องยาเสพติดเนี่ยโทษมันหนัก
พลาดไปนิดเดียวมันหมายถึงจำนวนปีที่เพิ่มขึ้นทันที
เพราะฉะนั้นต้องละห่างไกลครับเรื่องยาเสพติด
ใน ช่วงสงกรานต์ก็ดีอะไรก็ดีไม่ใช่ไม่มี
ยกตัวอย่างเช่น เรากลับไปบ้านนะครับ
เพื่อนกำลังกงลงกงเหล้ากันอยู่กงเหล้าเฮฮาปาร์ตี้
แล้วเสร็จปรากฏว่ามียงมียามาอาจจะมีใครสักคนหนึ่งแหละครับ
ในนั้นพกยามานะครับและจู่ๆตำรวจก็มา
เพราะว่ามีคนไปร้องว่าเสียงดัง นะครับอ๋อ
พอตำรวจมาค้นเกินไปเจอยา ก็พ่วงหมดแล้วครับ
ทั้งห้าคน เ ป็ นคดีหมดแล้วครับต้องไปแก้ต่างว่าก็ โดนทั้ง วง
เราเพิ่งมานะครับเราไม่รู้เรื่องต้องไปตรวจฉี่
แล้วถ้ายาเยอะเนี่ย ก็ กลายเป็นนักโทษรายสำคัญก็ โดน
คำว่านักโทษคดีรายสำคัญเนี่ยคุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับ
หมายความว่าพักโทษก็ไม่ได้ นะครับและเขาก็ต้องให้เป็นชั้นเลวมากก่อนนะครับ
เข้าไปตั้งต้นนี่เขาก็แช่ชั้นคำว่าแช่ชั้นคือชั้นไม่ขึ้นฮะ อื
นั้นเรื่องราวต่างๆในนี้ผมก็ไปไปเซ็นและแจกหนังสือไว้เยอะ ใช่

ก็ ลองพิจารณาดูนะครับว่า มันอาจจะเป็น สาระนะครับเป็นประโยชน์นะ
ไม่บ้างไม่ไม่ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ลองหาซื้ออ่านกันดูครับ
คุณชูวิทย์ชอบบทไหนที่สุดในเล่มนี้คะ
ในเล่มนี้เหรอครับในเล่มนี้คือมันมีทอนท้ายฮะ หลากหลายชีวิตนักโทษนะครับ
แล้วก็มันมีเรื่องที่ผมเขียนไว้อีกนิดนึงนะฮะเรื่องราคาต่างๆในเรือนจำนะฮะใน
ในการอยู่นะครับอย่างเช่นคำศัพท์ศัพท์ในคุกนี่ไม่ได้หาง่ายๆนะครับ
เหลืองก็คือ เล่นก้นแล้วครับกระเทยนะครับอ่าอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับสรุปครับลองลองอ่าน ดูนะครับ อืม

คุณชุวิตความรู้สึกตอนที่ต่อสู้คดี บาเบียสิบกว่าปี ครับ
กับความรู้สึกตอนสารภาพเนี่ย ต่างกันไหมคะ? ครับ

จากประสบการณ์ของผมนะครับผมยืนยันว่าท่านควรพูดความจริง
เมื่อคุณพูดความจริงเนี่ยคุณเหมือนคุณยกภูเขาออกจากอก
เหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าเมื่อคุณต่อสู้คุณโกหก

การที่คุณโกหกไปเรื่อยคุณก็ต้องหาหลักฐานเท็จไปเรื่อย
เมื่อคุณพูดความจริงไม่ว่าคุณจะมีหลักฐานหรือไม่มีหลักฐาน
ความจริงเนี่ยมันไม่ต้องหาหลักฐานมากครับ
คุณผู้ชมต้องบอกว่าทุกครั้งเวลาจัดรายการชูวิทย์ตีแสกหน้าเนี่ยครับ
แล้วก็จะมีคุณผู้ชมส่งมาทุกวันเลยจริงๆว่า
ชูวิทย์ทำไมไม่ตีตัวเองบ้างล่ะ
ทำไมไม่พูดเรื่องธุรกิจสีเทาที่ตัวเองเคยทำบ้างล่ะ
เรื่องอื่นออกมาพูดดีจังเรื่องของตัวเองทำไมเงียบ

วันนี้ตีให้ฟังแล้วนะคะ
จริงๆพูดมาเยอะแล้วคุณมิ้น นะครับ คนที่เขียน คนที่อาจจะไม่ทราบนะ ใช่ไหม เนี่ยเนี่ย
คือก็ตีตัวเองผ่านหนังสือเหล่านี้ มาเยอะแล้ว ครับ
วันนี้มาตีแสกหน้าตัวเอง
ให้ฟังอีกทีนึงถึงสิ่งที่เคยทำผิดสิ่งที่เคยทำพลาด ครับ

จริงชอบคุณมิ้นมากพูดประโยคนี้ถูกต้องแล้วครับ
คือตีผมจะไม่ยากหรอกครับเพราะผมยอมรับแล้ว
เมื่อผมทำผิดก็ผมยอมรับสารภาพนะครับรับทุกอย่าง

แล้วก็สิ่งที่ที่ผิดก็ชดใช้กรรม
ผมไม่เคยไม่พูดถึงตัวเองแต่พูดไปเยอะแล้ว
กลัว คนเขาจะเบื่อพูด แต่เรื่องตัวเอง อืม

พูดเรื่องตัวเองเนี่ยมันพูดเยอะแล้วล่ะครับ

ผมที่แทบจะบรรยายเนี่ยใครใครก็รู้หมดว่าผมทำอะไรมา

คุณมินครับผมไปเดินเนี่ยเดี๋ยวนี้ชักดังนะ

ขวบอะ ตีแสกหน้าตีแสก ฮะ

ไม่ได้เรียกชูวิทย์อะไรแล้วชูวิทย์ตีแสกหน้าครับเดี๋ยวนี้ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าน่าจะตอบคำถามหลายๆคำถามที่คุณผู้ชม
วันนี้ตีให้เห็นชัดให้ตาสว่างกันชัดพร้อมๆกันเลยผ่านรายการนี้
ใครอยากแชร์แชร์เลยนะคะจะได้รู้ว่าแต่ละชีวิตที่ผ่านมาแต่ละเล่มเนี่ยเป็นยังไง
สุดท้ายแล้วสิ่งหนึ่งที่มินชอบจากหนังสือทั้งห้าเล่ม

ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายจริงคุณผู้ชม
ไม่พูดความจริงอาจจะตายมากกว่าด้วยซ้ำ
ความจริงทำให้คุณชูวิทย์เป็นชูวิทย์ทุกวันนี้ได้
สบายใจได้ ตีตัว เองก็ไม่ค่อยเจ็บแล้วตอนนี้ ดี กว่าครับ

เพราะว่าอย่างที่คุณชูวิทย์บอกมันสมเหตุแล้วก็สมผล
สบายทุกคนเดินทางกลับบ้านสงกรานต์

ใช้ชีวิตในเทศกาลสงกรานต์ให้มีความสุขที่สุด

ก็ขออวยพรให้ คนที่เดินทางกลับบ้านได้
พบประสบกับความสุขความสวัสดีมีชัย
พบกับญาติพี่น้องพบกับพ่อแม่พบกับเพื่อนฝูง
ก็นั่งกินนั่งคุยนะครับก็ขอให้มีความสุข
และหลังจากนั้นก็กลับมาใช้ชีวิตในกรุงเทพนะครับ
ผมรออยู่ที่กรุงเทพนะฮะไม่ไปไหนครับ
กลับไปถึงบ้านแล้วก็กลับถึงบ้านแล้ว
กลับมาให้ถึงที่ทำงานและที่ที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยนะคะ

ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ